คุณผู้ชมช่วงที่ผ่านมาเราเคยนำเสนอข่าวเรื่องของยาเสียสาว
มากมาหลายคลิปเลย ร้อนอยากถอดเสื้อผ้าแบบอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชม
แล้วก็คือสติแบบคุมไม่ได้
ตำรวจที่โคราชเขาก็เลยบุกไปจับร้านขายยาพวกนี้ยาปลูกเซ็กยาเสียสาว
พอไปเจอต้องอึ้งคุณผู้ชมเพราะยาที่ว่านี้ที่เขาให้ผู้หญิงกินน่ะ
ที่แท้มันคือคอลีนคอลีนที่เอาไว้ใส่ในตู้ปลา
โอ้โห เออแล้วเขาผสมทำเป็นยาปลุกเซ็กยาเสียสาวอะครับ
นะฮะในเฟซบุ๊คของนางสาวกัญญามนเสถียรรำ
ลงภาพแล้วโฆษณาสรรพคุณขายยาปลุกเซ็ก
แล้วยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศแบบต่างหลากยี่ห้อหลากสีสัน
แล้วก็มีอุปกรณ์เซ็กทอยด้วยนะครับเนี่ยฮะหกร้อยบาทนะฮะ
โหเขียนเขียนคำโปรยได้แบบว่า อืมนี่
แล้วสิ่งที่มันน่ากลัวก็คือว่าภาพและโฆษณาการขายยาเสียสาว
คือมันคือทิงเจอขาวอะ ทิงเจอขาวชนิดเกร็ดใสในขวด
เนี่ยที่ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยขวดหนึ่งหกร้อยบาท
สรรพคุณคือกินแล้วเนี่ยกระตุ้นอารมณ์ทางเพศอย่างรุนแรง
หื่นกระหายอยากถอดเสื้อผ้าร้อนวูดวาบ
แต่สุดท้ายมันคือทินเจอข่าวนะคุณผู้ชม
ใช้คำว่าอยากเสียตัวโอ้โหคำโปรยนี่แบบว่า
โทษนะคะแบบนี้นี่สมควรโดนข้อหาสนับสนุนข่มขืนไหม
เป็นผู้ สนับสนุน การข่มขืนหรือเปล่า อืมนะฮะทีนี้ใช่
ทลายแหล่งจำหน่ายยาเสียสาวเนี่ยนะมีนางสาวกัญญมลเป็นเป็นเจ้าของ
นะฮะอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมาได้ของกลางเพียบ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมูลค่ากว่าห้าหมื่นบาท
เบื้องต้นเนี่ยนางสาวกัญญมลให้การบอกว่า
ส่วนเม็ดเกร็ดใสที่โฆษณาอวดอ้างสรรพคุณว่าเป็นยาเสียสาวเนี่ย
แท้จริงแล้วเนี่ยมันคือคลอลีนสำหรับใส่ตู้ปลา
คุณผู้ชมให้น้ำมันใส แต่เอามาขายให้คนกินน่ะ
มันจะยังไงล่ะสุขภาพคนเนี่ยนะฮะ
ทั้งนี้เนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่มีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงยอดสั่ง
ก็มีทั้งเรื่องของยาอุปกรณ์เซ็กทอยต่าง
ต่างทยอยขายกันมาเนี่ยยอดเขานะสองแสนบาทต่อเดือน โอ้โห
ส่วนเกร็ดคอรีนล้างตู้ปลาเนี่ยถ้ากินเข้าไปเล็กน้อยเนี่ยเขาบอกว่าไม่อันตราย
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคลอลินก็อยู่ในน้ำปลาปลาอยู่แล้ว
ส่วนที่ลูกค้ารีวิวบอกว่าได้ผลน่าจะเป็นเพราะว่าคิดไปเอง
เพราะว่าคอรีนไม่มีสรรพคุณกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ
ใช่คือจริงคลอรีนมีในน้ำปลาปลาอยู่แล้วนะคะ
แต่มันอยู่ที่ปริมาณด้วยเพราะว่าถ้ามากเกินไปเนี่ยมันก็เป็นพิษเหมือนกัน
ใช่มันไม่มีอารมณ์ทางเพศจริงแต่ว่ามันทำให้เราร้อนไง
มันคือคอลีนไง มันทำให้ร่างกายไม่ปกติไง อ๋อ เออ
ทีนี้ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาขายยาแผนปัจจุบันโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
และขายยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยานะครับแหมมันน่ากลัวนะคุณผู้ชม
เอาจริงไม่คิดเลยเหรอคะว่าคนที่เขาซื้อไปเขาจะตายไหม?

เออคือผู้หญิงที่เขากินไปก็ปวดแสบปวดร้อนไง

ต้องเอาน้ำไปลาดแบบยังอยากแก้ผ้าแก้ผ่อนนะฮะ
คือข้อหามันควรจะต้องหนักเลยนะคะ